เรื่องราวของครอบครัวในวงการบันเทิง

ป้าบมีลูกแบบท้ายปีหัวปี

วันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐเลยรวบรวม

ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองจริงเลยค่ะ

ยกให้บ้านของนาคอนศิลาชัยไปเลยค่ะ
เก่งแล้วค่ะยังปั๊มลูกเก่งเวอร์

เก่งไม่เก่งก็มีลูกสี่คนไปเลยสิคะ

ความแสบนะคะความสนความซ่า
เลยเป็นที่มาของความตลกเฮฮาน่ารัก

เวียนหัวสี่อสี่แสบนั่นเองค่ะ

มีเรื่องราวป่วนมาให้พวกเราได้ขำกันตลอด
อย่างที่ดิฉันไปทำสกู๊ปเนี่ยโห วุ่นมากจริง ๆนะคะ เรียกว่าเป็นแก๊งลูกๆขวัญใจหลายต่อหลายคนค่ะ โดยเฉพาะโอ้ยสุดยอดเลย
สนะคะลูกสาวคนเล็กที่บอกว่าโหตอนนี้ เอฟ ซี เต็มบ้านเต็มเมืองเลยจ้า ใช่ค่ะ ส่วนคุณพ่อที่ฟิตเปรี้ยฟิตปังเตะปิ๊บ
ดังตลอดการของวงการยกให้เลยนี่
กายรัชชาดลจับมือภรรยาสาวฮารุปั้นลูกไปเลยค่ะ
สามคนออกมาได้แบบแสบสนปนฮาสุดเลยบ้านนี้
แล้วลูกบ้านนี้นอกจากจะบ้าพลังกันแล้วนะ
กล้าแสดงออกกันทุกเรื่องเลยค่ะ
ที่สำคัญวีรกรรมของน้องแต่ละคนเนี่ย

สุดยอดเลยนะคะปิดท้ายกันที่บ้านนี้ค่ะ
เพราะเป็นบ้านของสามหนุ่มเจ้าค่ะ

เจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรพูดแล้วก็เขิน
สามลูกชายสุดหล่อของพี่เจเจตรินนะคะ

บ้านนี้คือเป็นต้นตำรับลูกดกเลยก็ว่าได้นะ
หนุ่มทั้งสามคนเนี่ยก็เติบโตมาแบบปังสุดค่ะ

หล่อด้วยร้องเพลงก็เก่งด้วยเหมือนคุณพ่อเลยนะคะ

และที่สำคัญโปรไฟล์ดีเวอร์
เชื่อเลยนะคะว่าอีกไม่กี่ปีแต่ละคนโอ้โห
เตรียมขึ้นแท่นสามีแห่งชาติแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะเห็นลูกบ้านนี้แล้วรู้สึกว่า

ทำไมคะ โอ้ เพราะว่าใครก็ได้ งานดีทุกคนยกนิ้วให้เลยนะ